คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ

ของธนาคารกรุงไทยในการซื้อจองล่วงหน้านะครับใช่
เพราะว่าเป็นช่วงของการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ปรากฏว่าคือพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็ไปนอนรอไปต่อคิวกันตั้งแต่กลางคืน
บางคนไปรอสองคืนตรงหน้าตู้เลยนะคุณ
ทีนี้พอตอนเช้ามันเกิดการเบียดเสียดแย่งกัน
ก็เลยกลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาสถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะครับ
ไม่ได้เลยลูกไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ก่อกวน

เจ้าหน้าที่รอปภ รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่มาต่อคิว
ก็พยายามที่จะแยกให้ทั้งสองฝ่ายออกจากกันนะฮะ
แต่ทั้งสองฝ่ายเหมือนไม่มีใครยอม
แล้วก็ต่างต่อว่ากันว่ามาแสงคิวอะไรกันแบบนี้

คลิปนี้เพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยนำมาโพสต์ไว้

ทีมข่าวของเราจึงมีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีฮะ

ไปรอในการกดจองซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่กลับถูกผู้ค้าสลากหน้าใหม่

เกิดการโต้เถียงนำไปสู่การทะเลาะตบตีกันในที่สุดนะครับ
ซึ่งทางเพจชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากนะฮะบอกว่า
เป็นเพราะกองสลากมีการเพิ่มจำนวนผู้ค้ารายย่อย
แต่ไม่เพิ่มจำนวนสลากที่จัดสรรให้

สองวันสองคืนแต่ก็กดจองกันไม่ทัน
และเมื่อสลากไม่พอกับจำนวนผู้ค้า

เพราะการที่ไม่สามารถจองซื้อสลากได้
ทำให้ผู้ค้าขาดรายได้ทั้งงวด
หรือไม่ต่ำกว่า สี่พันแปดร้อย บาทต่องวด

คือเขาบอกว่าเขาก็เสียรายได้แน่นอนเลยนะคะ
ทีนี้มันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดนะเมื่อช่วงเก้าโมงที่ผ่านมา
กลุ่มผู้ค้าสลากเขารวมตัวกันเลยค่ะ

จะเรียกร้องขอให้เพิ่มสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็จัดสรรให้กับรายย่อยให้มากขึ้นได้ไหม

หรือประมาณนัก สามสิบถึงห้าสิบ ล้านฉบับต่องวดนะคะ

เพื่อกดจองสลากเพื่อทำธุรกรรมนะฮะ

จากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ปิดถนนกันด้วยที่หน้าสำนักงานสลาก

จากทางด้านผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

หรือว่ามาชี้แจงต่อกลุ่มผู้ค้าเหล่านี้อย่างไรบ้าง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกันอีกนะครับ
ค่ะ นี่ไปกดจองนะ
สลากดิจิทัลที่ดิฉันเข้าไปดูในตอนนี้ยังเหลืออยู่เนี่ยนะคะ
เหลืออยู่ประมาณสักหกแสนกว่าใบ

แสนกว่า แสดงว่างวดนี้เนี่ยยังยังขายไม่หมด
ยังขายได้ไม่เร็วเท่ากับงวดเก่า

อันนี้หมายถึงสลากดิจิทัลที่ผู้ซื้อจะไปซื้อนะฮะใช่